ไปต่อที่เชียงใหม่ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นแบบรักร่วมเพศอ่า
เข้าไปในบ้านพักของนักข่าวผู้ชายคนหนึ่งแล้วไปขโมยกางเกงในเขาออกไป
แต่ภาพเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชม
เนี่ยด่อมมองไปดูซิจะเอาอะไร เอาเลือกไปนะฮะ เลือกด้วยอ้าว
อันนี้คือภาพวงจรปิดจับภาพนาทีที่นายวรวิทย์กันตีอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นนุ่มแบบรักร่วมเพศนะครับเข้าไปขโมยเสื้อผ้าแล้วก็กางเกงใน
ของนายวิรสักปัญญาโชธอายุสามสิบสามปีซึ่งเป็นผู้สื่อข่าว
เป็นทำงานในเว็บไซต์สื่อออนไลน์นะฮะอยู่ที่เชียงใหม่เข้าไปที่หอพัก
ไม่มีชื่ออยู่ซอยสามถนนศรีภูมิตะบนศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้เสื้อผ้ากีฬาไปสองตัวกางเกงกีฬาสองตัวกางเกงในห้าตัว
ถุงเท้าหนึ่งข้างเอาไปหนึ่งข้างนะฮะไม่เอาเป็นคู่นะครับ
จากนี้นะฮะนายวรวิทย์ยังได้ขโมยเสื้อผ้าของผู้เสียหายอีก
หลายคนในหอพักเดียวกันนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะ
ทางด้านของนายวิทยาศักดิ์ก็นำคลิปเข้าไปแจ้งความ
อันนี้คือนักข่าวนะครับไปที่โรงพักเมืองเชียงใหม่
ก่อนที่ชุดสืบสวนจะติดตามจับกลุ่มตัวนายวรวิทย์ได้
อยู่ที่ร้านเกมย่านชุมชนสันติธรรมนะครับ
บนช้างเผือกพร้อมด้วยของกลางนะครับแล้วก็เสื้อผ้ากับกางเกงในที่
โดนขโมยไปนะฮะจากการสอบถามผู้ต้องหาก็สารภาพ
ก่อเหตุจริงก็นำเสื้อผ้าไปใส่เองนี่แหละนะฮะ
จากนั้นก็เอาไปทิ้งขยะนะฮะตำรวจเองก็บอกว่าผู้ต้องหารายเนี้ย
ก่อเหตุแบบเนี้ยบ่อยมักจะใส่เสื้อยกทรงตลอดเวลาด้วยอืมอ่า
นะฮะตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาไปนะครับลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายทีนี้พอไปตรวจสอบประวัติโอ้โห
มีทั้งเรื่องของการขโมยโทรศัพท์มีทั้งหมายจับติดตัว
เยอะแยะมากมายนะฮะก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ